วันนี้วันวาเลนไทยวันแห่งความรัก
คู่รักคนบันเทิงเนี่ยเขามาโชว์ความหวานกันแบบไม่มีกั๊กเลย
เริ่มที่คู่แรกดีกว่านะคะคู่นี้เลยค่ะ
พี่หญิงรัฐาแล้วก็พี่ตุ๋นนั่นเอง โอ้โหพิธีกรจัดจ้านย่านวิภา
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะเรื่องความจัดจ้านความเมาส์มอยก็จัดจ้าน
เรื่องความรักก็จัดจ้านไม่แพ้กันคุณผู้ชม
อย่างคลิปนี้เลยนะคะเขาก็ส่งความหวานให้กันเลย
มาเต้นคู่กันอะเวอร์ชั่นแบบหญิงตุลอย่างนี้พี่แจ๊คเห็นแล้วอมยิ้มตามปะล่ะเออ
น่ารักจริงคู่นี้ค่ะแหมมองเผินดิฉันคิดว่าพรีเวดดิ้งนะเนี่ย
ไม่รู้ว่าซ้อมในงานหรือเปล่า ชุดเอย feeling เอยออร่าบ่าวสาวมาแรงมาก

สุดยอดเลยมันจุ๊บนี่แหละ
ช็อตเด็ดคือตรงจุ๊บปากนี่แหละ

เก่งมากนะคะคุณผู้ชมไปคู่ต่อไปดีกว่าค่ะ
ส่วนคู่นี้นะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง
สาวสิริต้านี่กับพี่กรเขาบอกเลย
ขยันทำคอนเทนต์หวานๆนะคะถึงเธอท้องเธอก็แสดงความออร่าออกมานะจ๊ะ
ถ่ายภาพกระหนุ่งกระหนิงหยอกล้อกันเหมือนความรักของหนุ่มสาวเลย
ต้องยอมรับเลยนะว่าคู่นี้ตั้งแต่เป็นแฟนกันจนแต่งงานอะ
ตอนนี้เป็นพ่อเป็นแม่กันแล้วความหวานพี่แจ๊คไม่เคยลดน้อยลงเลย
โรแมนติกแบบนี้รับวาเลนไทน์ไปเลยจ้า
ปิดท้ายแล้วกันนะคะให้ความหวานเนี่ยมันล้นอกไปเลยคุณผู้ชมค่ะ

วาเลนไทยไม่ได้มีแค่คู่รักนี่ความรักที่แบบรักแล้วรักเลย

โอ้โห วันเกิดด้วย
นี่แหละเป็นวันเกิดของลูกชายเขาด้วยนะคะ

บิกินี่เซ็ตแบบรัว

น่ารักทีเดียวนี่อันนี้ชุดแรกไป
แบบนี้เป็นไง หุ่นดีจังเลยอะ นี่

แล้วต้องแซวแล้วเออเซ็กซี่
ขนาดนี้ พกไปหลายชุดอยู่นะ

สวัสดีวันเสาร์ลงเมื่อวาน
นะคะน่ารักทีเดียวนะคะ

ในวันวาเลนไทยแบบนี้แหละ ใช่อย่างที่บอกนะคะ